การเมืองนะคะมาดูเรื่องของสังคมกันหน่อย
โดยเฉพาะเรื่องของการประกอบกิจการเพื่อสังคมค่ะ
โดยได้ศึกษาเรื่องของกลยุทธ์การประกอบธุรกิจที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง
และมีส่วนช่วยเหลือสังคมด้วย
โดยพาไปชมการประกอบธุรกิจที่ไม่เพียงแต่จะสามารถแสวงหากำไรได้เท่านั้นนะคะ
แต่ยังมีส่วนในการช่วยเหลือสังคมได้อีกด้วยค่ะ

ธุรกิจที่โดดเด่นก็คือการนำของที่เหลือนั้นมาซ่อมแซมนำมาขายใหม่
โดยมีการรับของบริจาคแล้วนำมาซ่อมแซมก่อนที่จะขาย
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีธุรกิจก่อสร้างและธุรกิจอื่น
โดยในส่วนของการช่วยเหลือสังคมนั้นก็มีการรับเยาวชนอายุระหว่าง สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ ปี
ที่ต้องการหางานมาฝึกฝนทำธุรกิจต่างที่บริษัทมีอยู่
จนสามารถออกไปประกอบอาชีพของตัวเองได้
และตลอดระยะเวลาการประกอบธุรกิจมา ยี่สิบสาม ปีของบริษัทเจเรโก้นี้นะคะ
ก็สามารถช่วยเหลือคนให้มีงานทำแล้วกว่า เจ็ดพัน คนค่ะ
ปัจจุบันบริษัทมีรายได้สามารถเลี้ยงตัวเองได้มากกว่าร้อยละแปดสิบห้าเลย
อีกธุรกิจหนึ่งนะคะที่เป็นตัวอย่างของการประกอบกิจการเพื่อสังคม
อย่างเช่นผู้สูงอายุคนพิการที่ต้องการเดินทางไปยังจุดหมาย
แต่กลับไม่มีรถโดยสารขนส่งในเส้นทางที่ต้องการไปและไม่มีรถเอื้อต่อผู้ด้อยโอกาสด้วย
จนกระทั่งนำมาสู่การประกอบธุรกิจในที่สุด
เช่นการฝึกผู้หญิงให้เป็นพนักงานขับรถ การฝึกอาชีพเรื่องการซ่อมแซมรถยนต์นะคะ
อย่างเช่นโครงการหลวงร้านปันกัน
ก็คือเป็นการประกอบธุรกิจและมีรายได้อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่มาจากการรับเงินบริจาคหรือจากการกุศล
และอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ช่วยเหลือสังคมในทางใดทางหนึ่งนั่นเองค่ะ